คุณค่ะอีกหนึ่งประเด็นดราม่าละกันจุ๋ยพุทธค่ะคุณ
แล้วคุณคะคู่นี้เนี่ยบอกว่าโดนตลอดแต่ก็ส่งกำลังใจให้ตลอดนะคะ
ล่าสุดนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะกับสามเว็บเอ่อสามเว็บไซต์ดัง แล้วก็หนึ่ง เฟซบุ๊กนะคะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบกปอทนั่นเองค่ะคุณ
ก็ทั้งที่เจ้าตัวนะคะได้เคยชี้แจงความจริงไปก่อนหน้านี้
แต่ว่าภายหลังค่ะกลับมีคนแชร์แล้วก็ลงข่าวไลน์สนทนาอ้างเป็นกลุ่มเพื่อนปรึกษาเรื่องจุ๋ยตั้งครรภ์ค่ะ
แล้วก็จะหาทางจัดการอย่างไรสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้เธออย่างมากเลย
ตัดสินใจรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความในที่สุดค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจุ๋ยออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลคิดว่าออกจะมาโพสต์ระบายนิดนึงนะคะ
แล้วก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่ไปมาเนี่ยนักข่าวเริ่มถามเยอะ
หลายคนเริ่มสงสัยเอาวางใจไม่ได้แล้วแหละก็เลยต้องเข้าไปแจ้งความนิดนึงแล้วกัน
ใช่คือมันเป็นเรื่องของชื่อเสียงนะคะเพราะว่าเธอก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงบ้านเรา
แล้วเกิดข่าวแบบนี้ขึ้นมันก็ต้องส่งผลกระทบโดยตรงกับหน้าที่ การงานข่าวดังอะ